ดูความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นกันบ้างนะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้ซูซานรัศมีพลสงครามกองกลางลูกครึ่งออสเตรเลียวัย สิบเจ็ด ปี
ซึ่งมีดีกรีเป็นเยาวชนทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี มาร่วมฝึกซ้อมในช่วงเตรียมทีมสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบแปด ปลายเดือนนี้
ถือเป็นลูกครึ่งคนที่สองต่อจากฟิลิปป้าสายาวงศ์ลูกครึ่งไทยลาวสวีเดนนะครับที่มาทดสอบฝีเท้ากับทัพชบาแก้ว
โดยหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมให้โอกาสลงเล่นเพื่อดูฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องสี่นัดต่อจากนี้
วันนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับจะอุ่นเครื่องเจอกับมาเลเซียนัดแรกที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรี
อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนกีฬากอล์ฟไทย และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬา